มาดูต่อกันที่อีกหนึ่งสาวกันบ้างดีกว่า
คนนี้ก็เป็นลูกกระตันยูไม่แพ้น้องแป้งเลย

เห็นทีไรเนี่ยเสียงฮามาเต็มก่อนตลอดเลย

อาจจะเห็นหน้าเห็นตาเฟิร์นบ่อยขึ้นหน่อย

เพราะว่าเฟิร์นบอกว่าช่วงนี้ถึงแม้ว่าที่ไหนจะฝนตก
อากาศหนาวเย็นแต่เธอไม่รู้สึกหนาว
ทำงานแบบทุ่มเทชุดใหญ่เลยเพราะว่าทุ่มเทเงินไปเยอะมาก
ก่อนหน้านี้ถึงเจ็ดหลักในการซื้อบ้านหลังใหม่
ซื้อให้กับคุณแม่นั่นเองแล้วก็ตอนนี้
ยังไม่จบไม่สิ้นนะเรื่องบ้านเพราะว่าไหนบ้านเนี่ยซื้อมาแล้วปุ๊บ
ก็ต้องตกแต่งอะไรอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
ยังไม่พบจุดจบว่าจะไปจบที่ตรงไหนเพราะว่ามันก็ยังทำอยู่เรื่อยอะค่ะ
ตอนแรกตั้งเป้าไว้แค่แบบเจ็ด เจ็ด แปด ไม่ใช่ไม่ใช่เจ็ดแปดล้านอะไรประมาณนี้

แปด ล้าน แสดงว่าตอนนี้ไปเป็นสิบแล้ว ไปไกล

บ้านมันเป็นบ้านหลังในฝันเราก็ตั้งใจทำให้มันดีที่สุด
แต่วันนี้มันก็ภูมิใจมากแล้วค่ะเพราะว่า
เราก็ไม่คิดว่าวันหนึ่งเราจะสามารถทำได้
คุณพ่อไม่งอนค่ะเพราะว่าเขาตกลงกันแล้วค่ะ
ช่วงนี้ก็ตั้งหน้าตั้งตาทำงานเก็บเงินไปแล้วกันนั่นเองนะคะ
ส่วนทางด้านเรื่องหัวใจกับหนุ่มหน้าตีเคนฮัสเซกาว่า
หลังจากที่คุณพ่อตลกรุ่นใหญ่พี่จตุรงมกจก
เปิดไฟเขียวให้เรียบร้อยแล้วเพราะว่าคุณน้องผู้ชายก็รู้งาน
เข้าทางคุณพ่ออยู่เหมือนกันนะครับคุณพ่อก็เป็นปลื้มอยู่
ก็เลยอนุญาตให้คบกันหลายคนก็ลุ้นอยู่เหมือนกันว่าจะมีข่าวดีตามมาหรือเปล่า
เจ้าตัวก็บอกว่าบอกแบบเสียงหนักแน่นเต็มที่เลยว่า
พร้อมมากพร้อมในเรื่องงานแต่ยังไม่พร้อมแต่งนะคะ
วันนี้เป็นวันที่โอเคเราสามารถใช้ชีวิตในแบบที่เราสามารถชอบคน

แท่นแต่งงานเหรอคะไม่มีเลยพี่เอาจริงเปิด
พูดเหรอ เอาจริงหนูไม่รู้ ไม่รู้เลยว่าเขาจะอยากได้